มาดูเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ โดยวันนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของการขอความช่วยเหลือของผู้ป่วยที่ตอนนี้เตียงใช้คำว่าเต็ม ไม่มีเตียง นะคะ หลายคนก็จะต้องรอนะคะ มีภาพภาพหนึ่งค่ะ เป็นภาพที่เห็นใจมากๆนะคะ แม่ลูกคู่หนึ่งติดเชื้อมาจากค่ะ ไม่มี เตียงแล้วคุณพ่อ แต่คุณพ่อเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวแล้วนะคะ แต่คุณแม่กับคุณ
ลูกอายุสี่ขวบเท่านั้นเองนะคะต้องแยกตัวออกมาจากบ้านมานั่งอยู่ที่ท้ายรถกระบะ รอคนมารับรอรถโรงพยาบาลมารับไปรักษาตัวเพราะว่าเธอตรวจแล้วนะคะทั้งสองคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ข้อความที่เธอส่งเข้ามาบอกเนี่ยบอกว่าตอนนี้เธอกับลูกสาวอายุสี่ขวบ
ติดเชื้อจากพ่อพ่อไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่เธอกับลูกสาวผลออกมาวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนค่ะ
ก็ทราบว่าบวกติดเชื้อ
ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อกับชีวิตค่ะ
เป็นห่วงลูกสาวพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงาน
แต่ไม่มีใครตอบรับ
ตอนนี้เองเธอกับลูกสาวต้องนอนในรถกระบะ
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าคือตั้งแต่รู้ว่าตรวจว่าติดเชื้อค่ะ
ก็ไม่กล้าเข้าบ้านอีกเลยนอนอยู่ในรถกระบะตลอดเลยนะคะ
ไม่กล้าเข้าบ้านเพราะในบ้านไม่ใช่มีเฉพาะสองแม่ลูก
มีญาติคนอื่นอยู่ด้วยและญาติคนหนึ่งกำลังตั้งท้องค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าจำเป็นที่จะต้องหอบลูกสาวออกมานอนรอเตียง
อยู่ที่ริมถนนนะคะอยู่ในซอยสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเอ็ด
บอกว่าทำแบบนี้แหละจะได้ป้องกันการติดเชื้อ
จะได้ป้องกันการแพร่เชื้อให้กับคนในบ้านนะคะ
ฟังดูคลิปนะคะที่เธอถ่ายขอช่วงขอความช่วยเหลือค่ะ
ขอความช่วยเหลือด้วยนะคะหนูติดโควิดกับลูกค่ะ
หนูเป็นคนลาวค่ะ ใช่
ตอนนี้หนูไม่มีที่ไปหนูนอนท้ายรถเนี่ยสองวันแล้ว
ลำบากมาก สงสารลูกหนูด้วย
ช่วยลูกหนูด้วยช่วยลูกหนูด้วยนะคะ
นี่ค่ะหัวใจคนเป็นแม่ประโยคที่ย้ำอยู่ตลอด
ช่วยลูกหนูด้วยช่วยลูกหนูด้วย

กลัวลูกจะอาการหนักด้วยนะคะ
เอาเรื่องนี้นะคะหลังจากที่เพจไทยรัฐนิวส์โชว์ได้รับเรื่องปุ๊บ
ส่งทีมข่าวลงไปปั๊บเลยค่ะไปตรวจสอบนะคะ
พอถึงจุดเนี้ยก็คือซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
เจอนางมณีอายุสี่สิบเอ็ดปีและลูกสาวอายุสี่ขวบค่ะ
นั่งบ้างนอนบ้างอยู่ท้ายรถกระบะซึ่งจอดอยู่ริมถนน
บอกว่านอนแบบนี้มาแล้วสองคืน
จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าคนเป็นแม่
อาการเริ่มออกนะคะไอตลอดเวลาเลย
และต้องคอยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวลูกสาว
แล้วก็ต้องพัดให้ตลอดที่ต้องทำสลับกันแบบนี้
เพราะว่าแดดมันค่อนข้างร้อน
ทีมข่าวพูดคุยกับแม่นะคะผ่านทางโทรศัพท์เห็นอยู่ไกล
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าเวลาเราอยากได้ข้อมูลเรา ก็ไม่เข้าไป ใกล้นะคะ น้องมากี่คืนแล้ว
ทีมข่าวของเราค่ะต้องโทรศัพท์โทรคุยกันนะคะ
บอกกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้เธอกับลูกสาวกลัวตายมาก
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะไอหนักเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก
ลูกสาวไข้ขึ้นสูงและตอนนี้เริ่มถ่ายท้องหนักแล้วนะคะ
ที่ต้องออกมานอนรถกระบะข้างนอกบ้านเนี่ย
เพราะว่าในบ้านยังมีอีกสามคนที่ยังไม่ติดเชื้อ
ก็คือหลานสะพ้ายเป็นห่วงหลานสะพ้ายที่สุดค่ะ

นอกจากนี้มีหลานชายแล้วก็มีคนงานนะคะ
ที่ผ่านมาพยายามติดต่อหน่วยงานหลายที่

บอกเดี๋ยวจะเอารถมารับคือไม่มีเลย
รวมถึงไม่มีใครติดต่อเตียงให้

ทุกโรงพยาบาลคนไข้เต็มหมดเธอหมดหวังมากค่ะ
ปลอบใจตัวเองด้วยปลอบใจลูกสาวด้วยบอกให้อดทน
ส่วนลูกสาวเองนะคะฟังเสียงให้กำลังใจจากแม่
น้องก็ตอบกลับแม่เหมือนกันนะพูดไปก่อนคุณแม่ไปนะคะ
บอกว่าหนูรักแม่นะหนูอยากเข้าโรงพยาบาลแล้ว
หนูอยากไปตรวจแม่หนูจะสู้
น้องบอกแบบนี้กับคุณแม่นะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะมีเพจวัยรุ่นนิมิบุตร
นี้เขาเป็นหน่วยงานรถพยาบาลจิตอาสารับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ฟรีนะคะ
มารับตัวสองแม่ลูกนะคะจากหลังรถกระบะขึ้นรถพยาบาล

วัดคลองเตยนี่เป็นสถานที่แรกรับของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ระหว่างที่พูดคุยอาการยังเหมือนเดิมค่ะไอเป็นระยะเลย
บอกว่าตอนนี้รอกรทมหาเตียงแล้วก็โรงพยาบาลให้
ตอนนี้ก็นั่งรอไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วนะคะ
มีการตรวจร่างกายอาการตอนนี้ไอเหมือนเดิมคุณนักข่าว
ส่วนลูกสาวอายุสี่ขวบเริ่มมีตุ่มเป็นเม็ดเล็กๆมีอาการคันแล้วก็มีอาการไอร่วมไปด้วยนะคะ
แต่น้องก็ยังเป็นเด็กนะคะยังคงวิ่งเล่นตามภาษา
คุณแม่เล่าทางน้ำตาบอกว่าพอรู้ว่านักข่าวไทยรัฐจะลงไปช่วยเธอดีใจมาก

ตื้นตันใจขอบคุณไทยรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเพจวัยรุ่นนิมิบุตรที่เข้ามาช่วยนะคะ

เรายินดีมากๆเลยนะคะที่จะช่วยนะคะอย่าลืมนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ทราบ

ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และยังรอเตียงอยู่นะคะ เข้าไปใน เฟซบุ๊ก นะคะ และเข้าไป

เตียงมันเต็มก็ต้องพยายามประสานหลายหน่วยงาน
ที่จะช่วยกันหาทางนะคะช่วยเหลือ
เพราะว่ายังมีอีกมากมายเคสแบบนี้รอเตียงอยู่เหมือนกันนะคะ